แต่ไม่มีอะไรที่จะฮอตไปกว่าสาวคนนี้
แต่อาสยามค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยิ่งอยู่บ้านยิ่งฟิตนะคะหลายคนยิ่งอยู่บ้านยิ่งอ้วน

โชว์ทั้งความฟิตอวดทั้งความแซ่บ
เผยภาพสุดหวิวบนเตียงนอน
จนคอมเมนต์ถล่มทลายคือหน้าท้องนางสวยมากจริงนะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้า
ขอสัมภาษณ์ผ่านวีดีโอคอลกันหน่อยว่าเผ็ดร้อนเบอร์นี้มี feedback ยังไงบ้างจ้า
ภาพมันเรทเอ็กไปไหมอะไรเงี้ย อ๋อ เรท

มันเหมือนเป็นฟีลลิ่งที่แต่มองให้ให้เขารู้สึกเหมือนเป็นแบบศิลปะ
จริงมันยังมีความเขาเรียกว่าเป็นฟีลลิ่งที่เหมือนแบบเพิ่งตื่น
คนชื่นชมเยอะค่ะแล้วก็เขาก็เหมือนแบบหัวต้องต้องเหนื่อยขนาดไหน
ต้องทรมานขนาดไหนถึงจะได้ขนาดนี้อะไร
คนก็แบบเน้นเยอะชมเยอะค่ะ

ค่ะนี่คือไม่มีพุงเลยไม่รู้นางกินข้าวหรือเปล่า
แต่ว่าเห็นไหมว่าเป็นกล้ามเนื้อแบบชัดเจน
กล้ามเนื้อชัดเจนมากสวยมากเลย
ใช่ซึ่งกะแตบอกว่าที่เห็นเธอฟิตขนาดนี้เนี่ย

เหมือนที่เธอเห็นฝรั่งคนอื่นที่เธอติดตาม
มีรูปร่างสุดปังนั่นเองนะคะ
แล้วก็หวังว่าการออกกำลังกายของเธอจนได้หุ่นแบบนี้เนี่ย
จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วยก็เท่านั้นเองจ้า
เราอะไปเห็นรูปแบบฝรั่งเราตามอินสตาแกรมฝรั่งเยอะที่แบบหุ่น
ที่เขาปั้นกล้ามสวยๆเราก็รู้สึกว่า
แล้วก็อยากเป็นแบบเขาแล้วก็หุ่นแบบเขาเหมือนกัน
ถ้าวันนี้เราลงรูป เชื่อว่าอีกหลายคนเห็นรูปแต่ก็
อย่างน้อยก็คงเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้เหมือนกัน
ว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนนะ

บางคนหุ่นเป๊ะบางคนหุ่นพัง

ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงสิคะคุณ